คณะแพทย์ศิริราชพยาบาลได้แถลงเรื่องอาการป่วยของน้ำตาลเดอะสตาร์
นักร้องสาววัย ยี่สิบแปด ปีนะครับโดยขณะนี้พบว่าอาการนั้นยังอยู่ในขั้นวิกฤตนะครับ
แต่ก็มีสัญญาณดีคือสัญญาณชีพคงที่และไม่มีเลือดออกแล้ว
แต่ยังสาเหตุยังหาสาเหตุไม่ได้และสมองยังบวมอยู่

วันนี้ที่ห้องสิรินทรอาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลสิริราช
ได้จัดแถลงข่าวถึงการรักษานางสาวบุษรันทองชิวหรือน้ำตาลเดอะสตาร์
หลังถูกส่งตัวจากโรงพยาบาลสมุทรสาครมายังโรงพยาบาลสิริราชเช้าวานนี้
โดยศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภา คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์นายแพทย์ปรัญญาสากิยลักษณ์ สาขาวิชาศัลยศาสตร์หัวใจและทรวงอกแพทย์เจ้าของไข้
ทำหน้าที่ชี้แจงกับสื่อมวลชนถึงผลการรักษา
โดยหลังจากที่สัญญาณชีพของน้ำตาลคงที่
และไม่มีเลือดออกจากท่อหายใจ

ทำให้ไม่สามารถระบุสาเหตุอาการป่วยที่ชี้ชัดได้
ขณะนี้แพทย์ยังต้องใช้เครื่องช่วยพยุงการทำงานของหัวใจและปอด
ต่อวันเราเฝ้าติดตามอยู่เฝ้าระวังในสิ่งที่
ทำลายมากน้อยแค่ไหนณตอนนี้เราสรุปไม่ได้

ต่อให้สมองดีนี่นะช่วงบวมแบบนี้ก็ไม่รู้ตัวหรอก
แต่ก็ต้องรอให้จนยุบบวมซะก่อนเราถึงจะแยกได้ว่า

หรือเพราะเนื้อสมองถูกทำลายไปแล้ว
สำหรับอาการป่วยที่เกิดขึ้นกับน้ำตาลเดอะสตาร์
ทีมแพทยอมรับว่าพบเจอได้น้อยมากในบุคคลทั่วไป
และไม่อยากให้ประชาชนตื่นตระหนก
หากเกิดเหตุการณ์เช่นกรณีของน้ำตาล

คือการเดินทางมาโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
จริงอาจจะไม่ยากก็ได้ถ้าเราเจอว่าอยู่ที่ไหน

แสดงว่าจุดที่มันเกิดน่าจะเป็นจุดที่ไม่ได้พบบ่อย
ในในบางโรคที่มีจุดที่เราพบบ่อยเราฟังอาการปุ๊บเราบอกได้เลยว่าเป็นอะไร
แต่ ของกรณีของคุณน้ำตาเนี่ย
ว่ามันอยู่ในจุดที่ไม่ไม่ได้พบบ่อยในคนไข้ทั่วไป
นั่นหมายถึงคงไม่มีใครที่มีประสบการณ์เจอมากกว่าหนึ่งหรือสองเคสซะด้วยซ้ำ
นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือใช้เหตุใช้ผลในการดำเนินการตอนนี้
คืออย่างนี้โรคพวกแบบนี้เป็นโรคที่เจอน้อยมากผมยืนยันน้อยมาก
ว่าจะมีอย่างนี้แฝงอยู่ในตัวฉันหรือเปล่า
เพียงแต่ว่าถ้าเกิดทำแบบที่แบบนี้
รีบเข้าลงมาให้เร็วที่สุดแล้วก็ดำเนินการ
แล้วก็ผมคิดว่าอันนี้แหละ
คนเราผมยังยืนยันว่าพูดแบบเนี้ย
มีเส้นเลือดผิดปกติเราอาจจะมี
แต่โอกาสที่จะก่อเรื่องมันน้อยมาก

เพราะอาจมีภาวะเลือดออกได้อีก
รวมถึงแก้ไขภาวะผิดปกติของเกลือแร่ในร่างกาย
และให้ยาเพื่อลดอาการสมองบวม